มุกใหม่ของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์นะฮะโทรไปหาหญิงสาวคนหนึ่งอ่าแล้วก็อ้างว่าเป็นรีสอร์ทโทรมานะ
สามีของคุณเนี่ยพาผู้หญิงมาหลับมานอนที่นี่ โอ้โหฟังประโยคแรกนี่
ใจหล่นไปตะตุ่มแถมยังค้างค่าห้องอีกขอเรียกเก็บเงินหน่อย ค่ะ
คือโชคดีนะเหยื่อเขาไม่เชื่อนะเขาไหวตัวทันนะครับ
เป็นเสียงสนทนาบางส่วนนะฮะเจ้าของคลิปกับแก๊งคอร์เซ็นเตอร์
อ้างเป็นเจ้าของรีสอร์ทนะ มาทวงเงินที่สามีเนี่ย
ของเจ้าของคลิปมาเปิดห้องนอนกับผู้หญิงแล้วก็หนีไม่ยอมจ่าย
แก๊งคอร์เซนเตอร์บอกเป็นเจ้าของรีสอร์ทบอกว่ารีสอร์ทของเขาเนี่ยอยู่แถวปฐุมธานีคลอง๔
มาเปิดห้องอยู่สี่วันวันละพันห้าคือโอ้โหบทสนทนามันแบบดูเด็ดเผ็ดมันมากนะ
เอาเป็นว่าฟังเท่าที่ฟังได้กันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เราก็ถามไปที่เจ้าของเฟซบุ๊คที่เขาโพสต์เอาไว้นะฮะ
ค่ะคุณปูนะคุณปูบอกว่าพอโต้เถียงกันเนี่ยด้วยความอยากรู้ก็เลย

แอดไลน์แล้วก็จะโอนเงินโอนเงินเลยเขาก็แอดไลน์ไปตามเบอร์โทรที่โทรเข้ามา
ขอหลักฐานไหนดูซิกล้องวงจรปิดอะไรเนี่ย
เพื่อยืนยันว่าเป็นสามีเราจริงหรือเปล่า
ส่งเลขที่บัญชีมาให้เพื่อให้โอนเงินบอกว่าต้องโอนค่าโรงแรมให้หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
แล้วส่งรูปผู้หญิงจากกล้องวงจรปิดมาคนหนึ่ง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
แล้วก็บอกว่าอันนี้เป็นเบอร์ของผู้หญิงคนนั้นลองโทรไปก็ไม่ติด
รูปสามงสามีอะไรก็ไม่มี ก็เลยเอาเบอร์ที่เนี่ย
คนที่อ้างเป็นเจ้าของรีสอร์ทเนี่ยที่โทรมาเนี่ยลองโทรไปตรวจสอบ
คือล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมค่ะคอร์เซนเตอร์คนเดิมยังโทรมาหาคุณปูอยู่เลย

ก่อกวนคมครูไม่หยุดนะคะ
ค่ะ มึงด้วยนะ ทำไม แล้วมึงเอาลูกกูไปทำอะไร
ระวังลูกมึงด้วยนะ
ไมแล้วมึงเอาลูกกูไปทำอะไร

คือคุณปูบอกว่าที่โพสต์คลิปนี้ก็เพราะว่าเชื่อว่าคนเคยโดนหลอก
จากแก๊งคอร์เซ็นเตอร์เยอะ แต่ก่อนหน้านี้ก็เป็นรูปแบบเดิมๆเนอะ ครับ
โทรมาจากตำรวจเรื่องของพัสดุ

แต่เนี่ยมาบอกว่าสามีคุณพาผู้หญิงไปนอนที่รีสอร์ท
หามุกใหม่ไปเรื่อย พอเขา จับได้นี่คราวนี้โมโหโทรมาป่วนอีก โอ้โ ห
ค่ะอย่าโอนนะคะอย่าโอน